ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มามูกันต่อในช่วงนี้ทั้งสามพิธีกรได้อยู่ที่ตำหนักพญานาคราชครับ
ตำหนักพญานาคราชแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่ของเหล่าพญานาคทั้งเจ็ด
ที่คอยเฝ้าคุ้มครองพระธาตุพนมซึ่งภายในตำหนัก
เพียบพร้อมไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ห้องอำนวยความสะดวก
เนรมิตดังอยู่ในพื้นที่อันงดงาม ราวกับมีผู้อาศัยอยู่จริงๆ
ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาต่อองค์พญานาคนั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตำหนักพญานาคนะครับ เราจะได้พบกับท่านพระครูพนมเจตุเจติยานุรักษ์ อ่า นมัสการ ครับ ผมผมขออนุญาตถามงี้ก่อนเลยทำไมถึงต้องมีคำว่าพนมทุกรูปเลยครับที่ ครับกราบนมัสการพระคุณ เจ้าครับ
ที่เจอวันนี้คือคำว่าชื่อพนมเนี่ยความหมายของคำว่าพนมก็คือ ภูเขา หรือว่า ป่า เพราะนั้นองค์พระธาตุพนมนี่ตั้งอยู่บนภูกำพร้า ก็คือมีเขาอยู่ลูก เดียว อ่า คือพนมนี่ก็คืออย่างชื่อของอาตมาเนี่ยพนมเจติยานุ รักษ์เนี่ย เป็นราช พระเจ้าอ๋อ แล้ว ทำไมพระถึงต้องต้อง ชื่อพนมด้วยล่ะครับมันเป็นทินานาม
ทินนามที่ในหลวงทรงพระราชทานให้
ซึ่งความหมายก็คือเป็นผู้รักษาซึ่งเจดีย์ธาตุพนม
ซึ่งเป็นชื่อของอดีตเจ้าอาวาสทั้งสองรูปที่มรณภาพไปแล้ว
เพราะนั้นชื่อนี้จะต้องอยู่คู่กับพระธาตุพนมตลอด ไป คือไง คุณหนุ่ม

แต่ว่าทั้งทั้งประเทศอะไม่ว่าจะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์

แบบดูแลปกป้องพระธาตุพนมอ๋อ
อยากจะถามพระคุณเจ้าอย่างนี้ครับ
ตำหนักพญานาคณจุดตรงนี้ครับ
มีที่มาที่ไปยังไงถึงต้องสร้างตำหนักพญานาคครับ
สถานที่ตรงนี้สร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธา
นั่นคือศรัทธาในพญานาค ตามความเชื่อที่เราเชื่อกันว่า
พุทธศาสนาของเราเนี้ยมีพญานาคปกปักรักษาอยู่
เอ่อทีนี้ท่านผู้ชมครับพระชาติหนึ่งพระพุทธเจ้า
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาในตำหนักก็จริงอยู่เนี่ยนะครับอยู่ในวัดเนี่ย
จะเป็นรูปเคารพของพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธานทั้งหมดเลย แล้วก็มีส่วนของ
องค์พญานาคราชเดี๋ยวท่านพระครูท่านคงจะแจงให้เห็นว่า สิ่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งในวัดพระธาตุพนมที่สืบศรัทธา
หมายถึงว่าคนมาวัดพระธาตุพนมด้วยหลายสถาน บ้างมากราบพระธาตุพนม บ้างก็ได้มีความผูกพันศรัทธากับพญานาคราชที่มีสายสัมพันธ์มาแต่เดิมเรียกว่าบุญสัมพันธ์
ดังนั้นนี่คือจุดที่ตรงนี้คือไว้ต้อนรับศรัทธานั้น เหมือนเอาง่ายๆเป็นที่

ใช่ใช่ก็คือเหมือนที่โยมมาอย่างเงี้ยอาตมาก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าโยมจะมา
แต่สถานที่ตรงนี้พร้อมที่จะต้อนรับ ญาติโยม เ พราะฉะนั้นที่ตรงนี้ก็สร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธาต้อนรับ อืม
เลยสร้างตรงนี้ขึ้นมาเป็นเพื่อที่เคารพบูชาท่านอีกสถานที่หนึ่ง

ถามว่าเคยเห็นไหมตัวเป็นๆอาตมาไม่เคยเห็น

ถ้าท่านจะสัมผัสขอให้สัมผัสในกายทิพย์

อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำผิดหรือทำถูก
ท่านก็จะเหมือนกับมาสัมผัสมาสื่อ

แต่มีความศรัทธาในสิ่งนั้น
อาจารย์ฮะที่เล่าณจุดตรงนี้
ทำไมต้องสร้างณสถานที่อย่างนี้
ตามที่ท่านพระครูได้กล่าวถึงนั่นแหละครับ
เมื่อสร้างขึ้นมาเป็นที่ประทับแล้วเพราะว่า
ในตำนานตั้งแต่ สองพันห้าร้อย มานี่
พญานาคเข้ามาปกปักรักษาพระธาตุพนมเจ็ดองค์นี่แหละเจ็ดตนนี่แหละ

ครับ เข้าประทับทรงสามเณรทรัพย์นี่แหละ อืม
ท่านบอกว่า ขอแต่เพียงแก้วน้ำเจ็ดแก้ว
แล้วที่ประทับที่นั่ง เจ็ดสี

มาแล้วเจ้าคุณเจ้าวาดนี่ถามว่าท่านมารักษาพระธาตุพนมแล้วทำอะไรอีก
จะรักษาประชาชนทั่วไปที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย
แสดงว่าพญานาคทั้งเจ็ดกำลังจะบอกว่าจุดประสงค์ที่สร้างสารานี้ขึ้นมาเนี่ย

เป็นที่พักอย่างที่อาตมาได้บอกโยมในเบื้องต้นว่า
ตรงนี้เปรียบเสมือนกับบ้าน
องค์พระธาตุพนมเปรียบเสมือนกับออฟฟิศที่ทำงานของท่าน
เพราะฉะนั้นท่านเลิกจากทำงานก็มีน้ำบูชาท่านนะ
มีดอกไม้ของหอมบูชาท่านนะ อยู่ตรงนี้
นั่นคือบ้านของท่านสร้างเพื่อถวายท่าน
โดยอาตมาก็มีจุดประสงค์ตรงจุดนี้
ปฏิหารที่เกิดขึ้นณจุดตรงนี้
มีประชาชนทั่วไปมีโอกาสได้เห็นพญานาคทั้งเจ็ดองค์นี้ไหมฮะ
อาตมาขอเล่านิดหนึ่ง คือ ปี สองพัน อ้าวให้ท่านพระครูเล่า ก็ได้
ปีแรกที่อาตมาเริ่มสร้างตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะ
ยังเพิ่งเพิ่งเริ่มลงมือ เพิ่งเริ่มลงมือจะสร้าง
ท่านอยู่ทางประเทศภูฏาน ท่านก็นิมิตฝัน ว่า ฮะ ว่า
มีองค์เสด็จพ่อเนี่ยคือพญานาคเนี่ยไปตามท่านบอกว่าให้มาที่นี่
แต่ท่านไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน ท่านบอกว่า
เป็นรูปทรงคล้ายๆพีระมิด มียอดแหลมๆ
แต่มีอะไรไม่รู้เสียบอยู่บนยอดพีระมิด แต่ไม่ใช่พีระมิดท่านบอก
ท่านไม่รู้จักเจดี ท่านไม่รู้จักเจดีเจดีนี้
พอดีอาตมาเนี่ยได้สนิทกับพระสหายของท่านก็คือคุณพิสุทธิ์เดชะไกศยะ
ก็เลยเอารูปในหนังสือนะให้ท่านดูท่านบอกเนี่ยพระธาตุอันเนี้ยที่ท่านอยากจะจะมากราบ
แล้วองค์เสด็จพ่อนี้ไปตามให้ท่านมา ก็คือไม่เชิงว่าไปตามเพียง
แต่บอกว่าไปเข้าฝันว่าให้ท่านมากราบสถานที่ตรงนี้
และจะมีคนเอาช้างเผือกมาคอยรับอยู่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นมายังไงนะ อาว่าช้างเผือกมารับนี่ใครอาตมาก็ไม่รู้
บังเอิญวันนั้นที่ท่านเสด็จมาเนาะอาจารย์ ท่านสุวิระทรงเมตตา ครับผม
ท่านก็มาพอดีมาบรรจบกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันในวันนั้น
ซึ่งท่านสุวิระนี้จะนำสารีริกธาตุนี้มาบรรจุในองค์พระธาตุพนม
พร้อมกับองค์พระปฐมที่ โยมเห็นอยู่องค์ด้านหน้าน่ะองค์นั้นแหละ
มาเจอกันพอดีโดยที่ไม่ได้ นัดหมายกันกับเจ้าหญิง กับเจ้า หญิงกับเจ้าหญิงปูตาน
ใช่ ปีแรก เสร็จแล้วท่านก็บรรจุท่านสุวิระนี่ก็มอบพระสารีริกธาตุให้ท่านไปที่พระราชวังของท่าน
ก็คือถ้าท่านเสด็จมาที่พระธาตุพนมเนี่ยท่านจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ท่านจะมาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเช้าเที่ยงเย็น สามเวลา
ซึ่งท่านสามารถสื่อกับองค์เสด็จพ่อนี้ได้
คืออย่างนี้ถามกันจังว่าเห็นพญานาคไหม
หมายถึงว่ามดดำก็ถามหนุ่มก็ถาม
อาจารย์อธิบายอย่างนี้นะพญานาคาราชเนี่ยมีตั้งแต่ต่ำสุดคือเดรฉาน
มีรูปกายเป็นรูป เป็นรูปรูปังมีรูปเลยคือเหมือนงู ใช่
แต่สูงที่สุดท่านสูงกว่ามนุษย์คนยังไม่เข้าใจ
เป็นเทวดาในชั้นจตุมหาราชิกาดูอยู่ในทิศตะวันตก
มีองค์ประธานชื่อวิรูปักโขนคราชเป็นทิพย์ เป็นกายทิพย์ เป็นกายทิพย์
ดังนั้นผู้ที่จะแล้วนาคที่มาที่นี่ต้องเป็นนาคชั้นสูง
ดังนั้นเราไม่มีทางเห็นด้วยตาเนื้อเราหรอก
นอกจากรู้สึกว่ามาแล้วอธิษฐานแล้วเกิดว่าสำเร็จว่าอย่างนี้เป็นต้ น ใช่

ถ้าท่านไปเห็นนาคในตาเนื้อเนี่ยที่เป็นนาคเนี่ยอันนั้นชั้นต่ำ อีกระดับหนึ่งเลยต่ำมากเลยต่ำมากเลยบอกได้เลย อีกระดับหนึ่ง
ทำไมพญานาคที่นี่ถึงต้องมีเจ็ดสีฮะ
เจ็ดสีความหมายของคำว่าเจ็ดสีเจ็ดเสียนเจ็ดศอกเนี่ย ที่จริงแล้ว ก็เคยมีคนถามอยู่ประจำว่าสีทำไมไม่ตรงกับวันเกิด
ซึ่งอาตมาก็ให้คำตอบว่า สีนั้นเป็นเครื่องประดับหรือว่าเพชรนินจินดาอาภรณ์ของท่าน
เหมือนกับโยมที่มาตรงเนี้ย เป็นคนเหมือนกัน แต่ทำไมเครื่องประดับไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นสีของท่านก็คือเครื่องประดับเพชรนินจินดาอาภรณ์ของท่าน แล้วแต่ว่าสีไหนที่ท่านจะประทับ สีไหนที่ท่านจะทรงในอาภรณ์ของท่านเหมือนกับฉับพรรณรังสี ในองค์พระธาตุพนม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเรื่องสีโยมไม่ต้องไป วิตกว่ากังวลว่าทำไมสีสีนั้นสีนี้สีไม่ครบอะไร ส่วนเจ็ดเสียน ไม่มีใครมีเจ็ดเสียนเจ็ดหัว ใช่ไหมท่านอาจารย์กังวล
ใช่ครับ คนหนึ่งต้องมีแค่หัวเดียวแต่ความหมายของที่นี่คือว่า ทั้งเจ็ดท่านเจ็ดตนเนี่ยรวมกันมาเป็นหนึ่งเดียวเพื่อรักษาองค์พระธาตุพนมพระอุรังคธาตุ นะฮะ แล้วใน ตำนานเนี่ย
มีฤทธิ์ชั้นสูงเนี่ย จะเนรมิตกายให้เป็นมนุษย์ก็ได้ เป็น เสียนนาคมีหงอนมีฤทธิ์ เป็นอะไรก็เป็น มานพ
ได้หมด สองเสียนห้าเสียนเจ็ดเสียนร้อยเสียนพันเสียนได้หมดเลย แล้วแต่การเนร
พียงแต่ว่าท่านก็อยู่ในศีลของท่าน สถานที่ตรงนี้อาตมาจะพยายามให้คติธรรม ครับ
หรือว่าสอนญาติโยมตรงที่ว่า ให้ศรัทธา แบบมีสติปัญญา อย่าศรัทธาแบบหลงงมงาย
เพราะฉะนั้นขอให้อยู่ในศีลในธรรม ศรัทธาแบบมีสติปัญญาเหมือนชื่อขององค์เสด็จพ่อว่า
สัทโธนาคราชเจ้าองค์ที่หนึ่ง องค์สุดท้ายนามของท่านว่าปัญญาเตชะวุฒินาโค
บ่งบอกแล้วว่าจะต้องศรัทธาแบบ มี สติปัญญา อย่าศรัทธาแบบหลงงมงาย นั่นคือสถานที่ตรงนี้มี ปัญญา
แล้วเป็นนาคที่แปลกที่สุด หมายถึงว่าพญานาคราชที่มีชื่อหรือนามที่ไม่เกี่ยวกับพระไตรปิฎก
พระไตรปิฎกคือสี่ตระกูล วิรูปโขฉัพยาพุตตะกันหาโคตมเอราบทอย่างนี้เป็นต้นอ่า ใช่
พญานาคในชั้นหลังไม่ว่าจะเป็นศรีสุโธหรือเป็นพญานาคทั้งเจ็ดของรักษาพระธาตุพนม
หรือเป็นพญานาคทั้งห้ารักษาพระธาตุวัดพระธาตุมหาชัย

ที่นี่แปลกที่สุดพระนามจะเป็นพระนามที่เกี่ยวข้องกับศีลสมาธิปัญญา
อริยทรัพย์ทั้งเจ็ด อ่า ใช่ อ๋อ อริยทรัพย์ทั้งเจ็ด
เออท่านพระครูครับ ผมได้ศึกษาประวัติ
อาณาจักรศรีโคตบูลหรือโคตบูลปุระเนี่ย
สร้างโดยมหาศรัทธาของเจ้าพญาพญาทั้งห้า
แล้วก็สืบศรัทธามาอีกหลายยุคหลายสมัย
พญานาคที่มาร่วมสร้างร่วมบูชาสการะและอธิษฐานและสถิตรักษาเนี่ย
ท่านสืบมาจนถึงปัจจุบัน และท่านได้ละทิ้งศรัทธาเหล่านั้นไปหรือไม่
และหากคนที่จะมาบูชาศักระที่นี่เนี่ย
เจ้าหญิงแห่งภูตานเนี่ยได้แสดงแล้วว่า ได้ปฏิบัติธรรมบูชาให้
เพื่อให้ได้สำเร็จในอนิสงส์แห่งศรัทธาจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างครับ
จากอดีตถึงปัจจุบัน นี่เป็นคำถามที่อาตมาพยายามจะ
บอกแก่ศรัทธาของประชาชนทั่วไปว่าการที่เราอยากได้
เราต้องรู้จักการให้ แต่ท่านไม่ต้องการบนบานศาลกล่าว
อาตมาขอแค่ว่า อะไรก็แล้วแต่ ที่โยมต้องการ
โยมต้องรู้จักการให้หนึ่งให้การปฏิบัติแก่ท่าน
เพราะท่านอยู่ในศีลในธรรม เราก็ต้องปฏิบัติธรรม
เพราะฉะนั้นทุกท่านที่จะมาตรงนี้อย่างน้อยก็คือต้องปฏิบัติถวายท่าน
ถึงแม้ว่าจะไม่มาปฏิบัติที่นี่ เรามีศรัทธาแล้วใช่ไหมเป็นที่ตั้ง
อยู่ที่ไหนก็ได้ขอแค่เรารำลึกนึกถึงท่าน
เราศรัทธาท่านอยู่ที่ไหน ท่านก็อยู่กับเราที่นั่น
ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่ตรงนี้ นั่นคือการให้ด้วยจิต
จิตเราจะต้องเข้าไปสัมผัสและปฏิบัติให้ท่านเพื่อบูชาท่าน
นั่นคือความเคารพศรัทธาในองค์ท่าน ถามว่าความศรัทธาของท่านนั้น
ลดลงไปไหม ไม่ลด เนื่องจากว่าเราดูได้ประชาชนทั่วไปทุกวันนี้
ประพฤติปฏิบัติบูชาเข้าวัด แต่ก็มีบุคคลหลายกลุ่มเข้ามาเพื่อ
หลายสิ่งหลายอย่างในฐานะที่เป็นพระสงฆ์
ก็ต้องพยายามชี้ทางออกบอกทางถูกให้แก่
ญาติโยมนั่นคือการปฏิบัติ วันนี้กราบนมัสการ
พระคุณเจ้าและแน่นอนครับอาจารย์ครับวันนี้เราได้ความรู้กันเยอะเลยจริง
ขอขอบพระคุณอาจารย์หมงด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาตรงนี้แล้ว
เราไปกราบสการะพญานาคทั้งเจ็ดแล้วกันนะฮะ หากเรา เชื่อ ว่าท่านมี
ศรัทธาว่าท่านมีท่านอยู่กับเรานั่นแหละนั่นแหละคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด
ไม่ต้องถามว่าพญานาคอยู่ตรงไหน ครับ ถูกต้อง ถ้าเชื่อว่ามีมีแน่นอนและจะอยู่กับเรา
ทางรายการยังได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างในตำหนักที่มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
เป็นน้ำมนต์ที่ถูกแช่ด้วยอิฐเก่าที่ใช้สร้างองค์พระธาตุพนม
ซึ่งเหล่าสาธุชนต่างเชื่อกันว่าอิฐนี้เป็นมวลสารสำคัญและยังเป็นมงคลกับชีวิต
บางก็ว่าหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ งานนี้พิธีกรขามูอย่างมดดำไม่พลาดแน่นอนครับ
และตรงที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้พี่หนุ่มจ๋า เนี่ยแหละฮะคือพญานาคทั้งเจ็ด นะครับ ครับ
ที่เขาเชื่อว่าได้ ปก เจ็ดสีอย่างที่ท่านบอก เจ็ดสีนะ
ทั้งเจ็ดองค์ที่ดูแลพระธาตุพนมอยู่นะครับ
การเดินทางสะดวกสบายมาถึงนครพนมปลอดภัย
เรียกได้ว่าจากดอนเมืองถึงนครพนม

ต้องนะครับแต่ว่าในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย

บางคนเขาเชื่อว่ามรุกขนครเนี่ย

มรุกขนครเป็นแค่ในนิทาน
มรุกคณิครจะมีจริงหรือเปล่า

อาทิตย์หน้าเราไปบุกกันมารุกขนคร

ติดตามกันในมูไนท์อาทิตย์หน้า

มูตัวแม่มูตัวพ่อและมูขั้นเทพนะครับ